ไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้กันก่อนเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นบ้านพระราชทานด้วยคุณผู้ชมต้องมีการระดมรถน้ำไปฉีดน้ำสกัดเพลิงก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบลงไปนะครับ
พบไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้บ้านเลยอย่างหนักมากก็ช่วยเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามนะครับ
สอบถามนายคมชูแก้วซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็บอกว่าบ้านหลังนี้นะ
เป็นบ้านของโครงการเอื้ออาทรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่พระราชทานให้แก่ผู้ยากร้ายคนยากจนเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวโดยตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่กับครอบครัวทั้งหมดแปดคนด้วยกันครับ
คมบอกอีกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งอยู่ที่เพิงพักนั่งเล่นหน้าบ้าน

ได้ยินเสียงดังเหมือนกิ่งไม้มันหักกับแป๊ะแบบนี้นะ
อยู่ที่หลังบ้านก็เลยเอ๊ะตอนแรกไม่ได้คิดอะไร

กลิ่นควันกลิ่นไฟกลิ่นไหม้จากหลังบ้าน
รีบวิ่งไปดูอ้าวไฟไหม้ซะแล้วฮะอยู่ที่หลังบ้านนะครับ
ก็เลยรีบเรียกลูกชายที่นอนอยู่ในห้องออกมาก่อน
รีบวิ่งหนีออกมาก่อนแล้วก็เลยเรียกร้อง

แล้วก็โหมไหม้อย่างหนักจากบริเวณหลังบ้านขึ้นมา
หลังจากนั้นก็มีการแจ้งทางด้านของดับเพลิง
ให้เอารถดับเพลิงไปฉีดน้ำ
รถมาก็ฉีดสักประมาณครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบนะฮะ
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ก็จะมีการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไปนะครับ